ต่อเนื่องกันต่อค่ะกับวัยรุ่นหัวร้อนยังคงมีอยู่
คือก่อนหน้านี้มันมีคลิปวิดีโอเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปรุมทุบรถกระบะคันหนึ่งนะคะ
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยเนี่ย

ขี่ไปแล้วก็ทุบคือแบบทุบหาเรื่องกันเลยค่ะ
แล้วก็รุมทุบรุมตีคือเอาว่ากะว่าต้องมีเรื่องแน่
เนี่ยกระชากประตูด้วย

ล่าสุดค่ะเยาวชนชายสามคนเนี่ย
ติดต่อเข้ามามอบตัวกับตำรวจภูทรรัฐนาธิเบส
จังหวัดนนทบุรีแล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะ เพราะว่าโอ้โหนานางจะโดนกระแสกดดันเยอะเหมือนกันน่ะ ชาวเน็ตเขาถล่มเลยอะค่ะ คือคลิปนี้เนี่ยมันถูกเผยแพร่ใน Facebook ของผู้ใช้ที่ชื่อว่า
หนึ่งในเยาวชนเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่า

เขาบอกว่าน้องชายเขาขี่มอเตอร์ไซค์

ซึ่งไม่ใช่รถคู่กรณีนะคะ

ก็ลงมาคุยเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้ว

เขาขับเข้ามา

แล้วก็บอกให้เจ้าของรถส่งของที่ถูกเฉียวเนี่ย

เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เอ๊ะก็เรื่องมันจบไปแล้วอะคุณเป็นใคร ค่ะหลังจากนั้นพอเขาเดินเข้าไปในร้านสะดวก
ซื้อคนขับรถคู่กรณีถือเหล็กแป๊บตามมาในร้านด้วย
เกิดเรื่องในร้านนะจนกระทั่งคนขับเดินกลับไปที่รถ
เขาเองก็ถามผู้หญิงเรื่องน้องชายขับรถไปชนกระจก

ด่าว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเลยนะคะ
จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็น

ลงตัวแล้วนะ แล้วไปมา มันมีคนผู้ชายคนหนึ่งที่จอดรถไว้ไว้อีกฝั่งหนึ่งอะ
เขาถือเหล็กที่เป็นลากของอะถือมาถือมาแล้วอยู่ดีมันตะโกนว่า
แจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลยแต่ทั้งทั้งที่เรื่องมันจบไปแล้วพี่ ไปแล้ว ผมก็เข้าไปในเขา
ผมก็เข้าไปในเซเว่นกับเขา ทีดีเขาจะเอาเหล็ก เหมือนแบบว่าถือเหล็ก
ถือเหล็กจะตีผมอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรกับเขานะ อืมอืม
ทีนี้พอเขาข้ามถนนไปไปขึ้นรถของเขา เมียเขาก็กำลังจะข้ามไป
ผมก็เลยถามว่าน้าน้าไม่บอกว่าน้องผมชนกระจกได้ไง
ทั้งที่กระจกรถไม่มีรอยไม่เป็นอะไรเลยกระจกรถ
พอผมบอกว่าพอผมถามผู้หญิงเสร็จเท่านั้นแหละ
ผู้ชายเขาถือลากเหล็กออกมาเลยแล้วเขาก็บอกว่า
แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะต่อยผมแค่ถามว่าทำไมบอกว่าน้องผมไปชนกระจกได้ไง

ปี๊ดยาวแปลว่าเป็นคำที่ออกอากาศไม่ได้

เบื้องต้นค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อนแหละ
เพราะว่าถือว่าทำให้เสียทรัพย์ก็โดนข้อหานี้กันไปนะคะ
แล้วก็จะมีการประสานผู้เสียหายเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปด้วย